มาเริ่มต้นกันที่โปรเจกต์หนังใหม่
เรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าหลายคนโฟกัสไปที่หนุ่มของเรื่องคนนี้เลย

ที่ต้องประกบคู่กับน้องเชอปรางนะคะ
เพราะตามกฎของต้นสังกัดเนี่ยเขาบอกว่า
ห้ามถูกเนื้อต้องตัวน้อง
ห้ามแม้กระทั่งจับมือ

คือช่วงแรกเป็นอย่างนั้นนะครับผม
แต่ว่าคือพอเรารับรู้ว่าการถ่ายหนังมันคืองาน

เขาบอกว่าทุกอย่างมันผ่านทางญี่ปุ่นหมดแล้ว
เราก็โอเคแล้วงั้นก็ถือว่าเป็นการทำงานครับผม
ถ้าอยู่นอกเหนือจากนั้นนอกเหนือชีวิตจริงอะไรอย่างนี้
หรือว่าการออกงานแล้วก็เคารพกฎของเขาตามปกติ
ในเวลาเราทำงานมันก็ต้องมีการแบบแตะตัวกันบ้างอยู่แล้วนะครับผม

คือตอนผมทำงานเราก็ต้องทำเต็มที่ที่สุด
เราจะเกรงก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็มีผลต่อหนังด้วยครับ
ผมไม่ได้มีเจตนาร้ายใดทั้งสิ้นนะครับ

เออก็ในกองก็ถ่ายได้จับมือได้อะไรได้แต่
บาทว่าไปของถ้านอกจอก็ห้ามถูกไหม

อย่างที่คราวก่อนแหละตอนที่เขาเห็นเปิดตัวเดินมาพรมแดงคู่กัน

เอามือไขว้หลังเลยเพราะว่าไม่รู้จะเอามือไปไว้ที่ไหนเหมือนกัน
ต้องไม่ได้เลยนะนี่คือเป็นกฎเขาแต่จริงเนี่ย

มันเยอะแยะมากมายอันนี้ต้องไปศึกษากันให้ดี
แต่ว่ามีอีกหนึ่งสาวที่เล่นละครด้วยเหมือนกัน

ก็มีสองกระแสแหละทั้งแฟนคลับปลื้มบ้าง

บอกว่าน้องจะได้โตในทิศทางอื่นบ้างในวงการ
คนเนี่ยเขาบอกว่าโอตะเนี่ยรุนแรง
ถึงขั้นที่หยิบรูปขึ้นมาเผา
ในบางกรณีที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว
คือรักน้องได้นะแต่เอาให้มันแบบพอดีพอดีแล้วกันเนอะ
แต่นี่เชื่อว่าโอตะก็คงจะเข้าใจ
สำหรับเหตุการณ์แบบนี้สนับสนุนน้องอยู่แล้วนั่นเองนะคะ